มาดูมาตรการที่รัฐบาลช่วยเรากันหน่อยนะคะ
เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะมีคนกลุ่มไหนที่ได้รับเงินบ้าง
และกลุ่มไหนที่จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือนะคะ

บอกว่าเบื้องต้นจะมีสองกลุ่มนะคะที่ได้รับเงินช่วยเหลือ เจ็ดพัน บาท
จากมาตรการเราชนะ มาตรการเยียวยาบรรเทาผลกระทบประชาชนจากโควิด สิบเก้า รอบสอง
ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะสองกลุ่มที่จะได้รับเงินก็คือ
หนึ่ง กลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มนี้จะมีอยู่ประมาณ สิบสี่ ล้านคนค่ะ
ครับ สองคือกลุ่มผู้เข้าร่วมมาตรการคนละครึ่งที่มีการยืนยันใช้สิทธิ์
ยืนยันใช้สิทธิ์กันไปแล้วเนี่ยกว่า สิบสามล้านแปดแสนรายนะคะ
ก็คือไม่เกินสิบห้าล้านรายอะค่ะเดี๋ยวจะมาพิจารณาคุณสมบัติกันอีกที
ว่าผ่านเกณฑ์ได้รับเงินช่วยเหลือในรอบนี้ด้วยหรือเปล่านี่คือสองกลุ่มนะคะ
สองกลุ่มนี้อยู่ในฐานข้อมูลของระบบอยู่แล้วคาดว่ารวมแล้วเนี่ยค่ะ
จะมีอยู่ประมาณสี่สิบล้านคนครับกระทรวงการคลังได้มีข้อสรุปวงเงินในการช่วยเหลือนะคะ
สามพันห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลา สอง เดือนรวมแล้ว เจ็ดพัน บาท
จะเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันอังคารที่ สิบเก้า มกราคมนะคะ
อังคารหน้า ส่วนผู้ที่ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติ
ได้รับสิทธิ์เยียวยาในสิทธิ์นี้เนี่ยจะได้รับเงินงวดแรกสิ้นเดือนมกราคม
สิ้นเดือนมกราคมจะได้เลยหรืออาจจะต้นเดือนกุมภาพันธ์คือช้าสุด
ประมาณนี้นะคะอันนี้คือก้อนแรก ถามว่าแล้วใครจะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือในกลุ่มนี้บ้าง
กลุ่มที่ไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเราชนะก็คือหนึ่งผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคม
มาตราสามสิบสามจำนวนสิบเอ็ดล้านคน ยกเว้นผู้ที่อยู่ในมาตราสามสิบเก้า ครับ
และมาตราสี่สิบนะคะ คือมาตราสามสิบสามเนี่ยคือผู้ที่ยังทำงานอยู่
พนักงานบริษัทเอกชนนะฮะ หมายความว่าคุณยังมีเงินเดือนอยู่นะคะ
อันนี้เขาไม่ให้นะฮะถ้ามาตราสามสิบเก้านี่คือลาออกแล้ว
คุณทำงานแต่ว่าคุณลาออกแล้วแต่ว่าอยู่ในประกันสังคม ใช่ค่ะ
ตราสี่สิบคือผู้ที่เป็นอาชีพอิสระฟรีแลนซ์ค้าขายเพราะว่าตรงนี้เขาไปช่วยในในกลุ่มอื่นแล้ว
เพราะฉะนั้นคุณก็จะไม่ได้ เพราะว่ากลุ่มนี้ก็อยู่ในประกันสังคมในลักษณะของการจ่ายเงินทบเข้าไปเองอะนะคะ
ครับ ข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐ พนักงานรัฐวิสาหกิจ ก็จะไม่ได้รับเงินในมาตรการเราชนะนะคะ ครับ
สามคือผู้ที่มีรายได้สูงถามว่าประเมินยังไง เออ
อยู่ระหว่างการพิจารณาเกณฑ์คุณสมบัติในกลุ่มนี้นะคะครับ
ว่าจะดูจากฐานเงินเดือนและบัญชีเงินฝาก
นี่ค่ะถ้าคุณมีรายได้สูงก็จะถูกตัดสิทธิ์ตรงนี้ไป
เพราะว่าข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐคือยังไงคะคุณก็ไม่ได้ถูกลดเงินเดือน
หรือว่าไม่ได้ถูกออกจากงานในช่วงเวลานี้ใช่ไหมอ่า
ส่วนคนที่เงินเดือนสูงเขาก็อาจจะไปดูบัญชงบัญชีเงินเดือน

ท่านผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่รัฐเขาจะช่วยค่ะนะฮะ
แต่พวกเราเนี่ยที่ต้องช่วยกันแน่นอนเนี่ยนะฮะก็คือเรื่องการปฏิบัติตามกฎระเบียบ
ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า เข้าร้าน ถูกต้องค่ะ